คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเตือนค่ะ
ควายแม่ลูกอ่อนก็จะห่วงลูกแล้วก็จะดุนะคะ ครับ
น่าเห็นใจคุณยายท่านนี้มากเลยคุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดออกไปหาปลา
แต่บังเอิญเดินไปใกล้กับควายแม่ลูกอ่อน
มันไล่ควิดเลยนะคะจนคุณยายเสียชีวิตค่ะ
แล้วก็สภาพศพคือน่าเห็นใจมากคือกระจัดกระจายเลยนะคะ
คุณยายมุนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะมีบาดแผลชะกันที่ท้อง
ขออภัยนะคะคือลำไส้ทะลักออกมาเลย
ด้านหลังมีรอยแผลคล้ายถูกของมีคมแทงที่สะบัก
ราวนมซ้ายมีแผลใหญ่ค่ะที่ แผ่นหลังมีแผลอีกหลายจุด ครับ
ตัวแข็งแล้วนะคะมีเศษอาหารด้วยคาดว่าคงจะสำลักออกมา
ใกล้ใกล้ก็มีหมวกบังแดดมีผ้าถุงมีถุงใส่ของคราบเลือดเต็มเลย
จุดเกิดเหตุก็คือสวนปามข้างคลองค่ะที่บ้านหนองผักกระเฉดหมู่สิบ
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชลบุรีตอนที่ไปพบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
คนที่พบศพคนแรกคือเจ้าของควายค่ะนายอำนาจอายุสามสิบ
เขาบอกว่าพบศพคุณยายประมาณสี่โมงเย็นที่เจอศพก็เพราะว่านายอำนาจเดินไปดูควายแม่ลูกอ่อนที่ผูกเอาไว้
แต่พอไปถึงอ้าวเจอร่างของคุณยายอยู่ไม่ไกลจากควายแล้วคุณยายเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
เจ้าของควายบอกว่ารู้จักคุณยายนะคะสนิทกันด้วยเป็นเพื่อนบ้านที่คุ้นเคยกันมาก
แต่ตอนที่พบเนี่ยคือคุณยายเสียชีวิตไปแล้วค่ะ อืม
แกเดินมาแล้วมันตกใจหรือเปล่า มันก็เลยน่าจะประมาณนี้แหละเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะ ยายแกก็มาหาปลาเป็นประจำแทบทุกวันเลย ก็มันก็ไม่เคยยุ่งอะไรกับแกนะ อยู่ตรงเนี้ยมาสามปีแล้ว อืม อ๋อ เราเลี้ยงมากี่ปีแล้วพี่ ก็ควายแม่ลูกอ่อนนะคะเจ้าของควายบอกว่ามันก็จะห่วงลูกแล้วก็จะค่อนข้างดุด้วยนะคะ
ทีนี้ตัวเจ้าของควายเขาบอกว่าคือเขาเอาควายแม่ลูกไปผูกล่ามเอาไว้ริมคลอง
ควายตัวแม่ชื่อว่าเจ้าแดงอายุเจ็ดปี ลูกควายอายุหนึ่งเดือนก็ไปล่ามไว้ริมคลองตั้งแต่เช้าอะค่ะ อืม
เชือกยาวประมาณสิบเมตรผูกเอาไว้ ผูกควายเสร็จก็ออกไปช่วยงานแต่งเพื่อนบ้าน
กลับมาดูควายอีกครั้งตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยทุกอย่างยังปกตินะคะไม่มีอะไร
โมงเย็นกลับมาดูควายกับลูกอีกทีนึงกะว่าจะเอามันไปหลบในที่ร่มจะได้ไม่ต้องตากแดด
ครับ แต่พอกลับมาถึงสิ่งที่เห็นคือถุงขยะเกลื่อนพื้นเลย เจ้าควายที่เป็นตัวแม่นะคะเจ้าแดงอะค่ะ
อาการแบบ ตื่นตกใจมากก็เลยพยายามจะไปมองใกล้ๆอ้าวเห็นร่างของยายมุนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยคาดว่ายายมุนน่าจะไปหาปลาที่ลำคลองอะค่ะ
สถานที่ตั้งศพของคุณยายนะคะ
ได้ไปเจอกับลูกสาวของคุณยายค่ะ

นางสาวประยูนอายุสี่สิบเจ็ดและนางสาวพิกุลอายุสี่สิบ
ลูกสาวทั้งสองคนบอกว่าทำใจไม่ได้กับสภาพร่างกายของแม่
โดนควายควิดเละไปหมดเลยนะคะเลือดไหลเต็มเลย
เมื่อวานตอนไปดูศพครั้งแรกคือเป็นลมไปเลยค่ะ

คือแม่ออกไปหาปลาตามปกติทุกวันแม่ขยันไม่ยอมอยู่เฉย
ทั้งที่แม่ก็อายุเยอะแล้วแต่แม่ไม่อยากอยู่บ้านนิ่ง
ก็ไปหาปลามาให้ลูกเอาไปช่วยขาย

กลัวแม่จะเป็นลมหน้ามืดแต่กลายเป็นว่าไม่คาดคิดว่าจะเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้

ก็เห็นแม่นอนอยู่ค่ะ นอนอยู่สภาพเปลือยดูไม่ได้เลย ก็เสียใจค่ะตกใจด้วย แล้วเราก็ ยังไงแล้วโทรบอกใครไหม เขาไม่ได้โทรบอกใครค่ะเขาคือ เขาไม่ให้ไปโดน
เราก็ไม่อยากให้เขาไปเราไม่รู้มันต้องเป็นแบบนี้อะค่ะ แต่แม่ออกหาปลามาเลี้ยงครอบครัวตลอด ใช่ค่ะเขา
ลูกสาวบอกว่าปกติแม่ก็จะอยู่กับพ่อสองคนตายายอะค่ะ
ลูกแยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว
หลังจากนี้ลูกก็จะรับพ่อไปอยู่ด้วยนะคะ
เพราะว่าพ่ออยู่คนเดียวไม่ได้แน่เลย
ก็อยากจะบอกแม่ถ้าแม่ได้ยินว่าไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะ
เดี๋ยวลูกจะดูแลพ่อเอง
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะเจ้าของควายก็มาคุยด้วยนะคะ
บอกว่าพร้อมที่จะชดใช้เยียวยาให้ทุกอย่าง
คือเจ้าของควายกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็สนิทกัน
เป็นเพื่อนบ้านที่รู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
ทางฝั่งที่สูญเสียเขาก็บอกว่ามันก็เชื่อว่าเป็นเหตุสูตรวิสัยนั่นแหละ
ไม่มีใครอยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ